คุณผู้ชมคะมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
เมื่อมีเด็กหนุ่มอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นถูกวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งค่ะ
ใช้ไม้เบสบอลฟาดจนอาการเนี่ยสาหัส
แล้วเขาหนีตายไปอยู่ที่บ้านของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นแต่ชาวบ้านมาพบว่าสุดท้ายกลายเป็นศพ
มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวติดตามจากรายงานค่ะ
นี่คือคลิปวงจรปิดเห็นภาพของคนร้ายใช้ไม้เบสบอลฟาดในเบียร์
ขณะที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
โดยเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายซึ่งเป็นวัยรุ่นคู่กรณี

หลังจากนั้นใช้ไม้เบสบอลฟาดในเบียร์อายุเพียงสิบหกปี

สุดท้ายไปพบนอนกลายเป็นศพอยู่ใต้ถุนบ้านของชาวบ้านระแวกนั้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ตำรวจสพกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีรับแจ้งเหตุ

สุดท้ายกลับไปพบกลายเป็นศพอยู่ใต้ถุนบ้านเลขที่หกสิบสองทับหนึ่งหมู่ยี่สิบ
บ้านถนนทองตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
จึงรุดไปตรวจสอบพบร่างของในเบียร์
นอนสิ้นลมหายใจอยู่ตรงนั้น
ในสภาพนอนหงายไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงยีน
ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผล
ตำรวจจึงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
ชุดสืบสวนตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้า
ซึ่งอยู่ใกล้เคียงพบภาพเหตุการณ์
ขณะที่ในเบียร์ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาคนเดียว
ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นอีกคนไม่สวมเสื้อ
ในมือกำไม้เบสบอลไว้แน่น
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมาข้างหลังและมีวัยรุ่นอีกสองคนขี่รถตามมาสมทบ
จังหวะนั้นวัยรุ่นที่ไม่สวมเสื้อขี่รถไล่ตามมาจนทัน
กระชากในเบียร์ลงจนทำให้รถเสียหลักล้มลงพร้อมกับใช้ไม้เบสบอลฟาดไปหนึ่งครั้ง
และทุกภาพเหตุการณ์ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน
ในห่วงเวลานั้นในเบียววิ่งหนีสมซานเข้าไปในซอยหลังร้านค้าเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
โดยมีวัยรุ่นคู่กรณีวิ่งไล่ตามไปติดติดจนกระทั่งพ้นมุมกล้องไป
และดูเหมือนว่าในเบียร์จะหนีคู่กรณีได้สำเร็จเข้าไปนอนซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังดังกล่าว
คู่กรณีหลบหนีไปหลังจากนั้นไม่นานมีชาวบ้านไปเจอร่างของในเบียร์นอนแน่นิ่งแบบไร้ลมหายใจ
จึงช่วยกันประถมพยาบาลแต่ไม่สามารถจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้กลายเป็นศพอย่างน่าเศร้าใจ
นางสลักฤทัยมฤทธิมังกรอายุสี่สิบเก้าปีชาวบ้านเล่าว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงหมาเห่าที่หลังบ้านจึงให้แฟนออกไปดูก็พบร่างของในเบียร์นอนหมอบอยู่ข้างประตู
จึงพยายามปลุกแต่ไม่หือไม่อือช่วยกันปฐมพยาบาลแล้วก็ไม่ฟื้นกระทั่งสังเกตเห็นลมหายใจกระตุกเป็นเฮือกสุดท้าย
จึงรีบโทรเรียกรถพยาบาลแต่ก็สายเกินไป
ตอนวิ่งมาหนูไม่เห็น คือหมามันเห่า แต่ป้าหน้าบ้านนะแกเห็นว่าวิ่งมาคนเดียว แล้วเห็นตัวไหนเอ่ย ป้าหน้าบ้านคนไหนอะป้าคนไหน อู้อยู่หน้าบ้านหนูน่ะหน้าบ้านแฟนน่ะ นางบุญมีโนนเนียมอายุหกสิบปีซึ่งเป็นญาติของผู้ตายระบุว่าหลานชายอาศัยอยู่ด้วยกันกับตนแต่นานๆจะเข้าไปบ้านสักครั้ง
นิสัยของหลานชอบเบิ้ลเครื่องรถมอเตอร์ไซค์เสียงดังจนชาวบ้านเขารู้กิติศัพท์
วันนี้หลานเข้าไปกินข้าวที่บ้านก่อนจะออกจากบ้านไป
แถมยังเบิ้ลเครื่องรถมอเตอร์ไซค์เสียงดังถึงสามครั้ง
แล้วออกไปมีเรื่องราวจนสุดท้ายกลายเป็นศพดังกล่าว
คดีนี้ตำรวจส่งศพในเบียร์ไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิต
พร้อมเร่งล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เมืองต้นมุ่งปมเหตุเรื่องเขม่นกัน
เพราะผู้ตายชอบเบิ้ลเครื่องรถมอเตอร์ไซค์เสียงดัง
เป็นจนวนเหตุทำให้คู่กรณีไม่พอใจเลยตามมาทำร้ายจนเสียชีวิต
และมีการออกติดตามจับกลุ่มคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เป็นอีกเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นกับวัยรุ่นจากความคึกขนอง
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน